พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเรื่องวุ่นที่ถนนกิ่งแก้วคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่เคยผ่านเส้นนั้นจะพบว่าตรงเกาะกลางถนนนะคะ
ก็จะมีเป็นรูปปั้นสัตว์อยู่เต็มเรียงรายเลยนะคะ
เท่าจริงด้วยนะคะ วันหนึ่งคนขับรถผ่านไปเขาเห็นกวางค่ะ
เขาก็จ้องสงสัยว่าตกลงแล้วรูปปั้นหรือเปล่า
ตอนแรกถ้าไม่ขยับตัวยืนเนียนเลยนะ
อย่างนี้ก็คิดว่ารูปปั้นเขาก็สงสัยปรากฏว่าจ้องไปเอ้าขยับของจริง
ปรากฏเป็นกวางจริงค่ะเขาเลยโพสต์เรื่องนี้
บอกว่าให้คนขับรถแถวนั้นระวังด้วยกลัวจะไปชนกวาง
แล้วจากคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่มีการโพสต์ไปเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่า ทราบแล้วว่าเป็นกวางเพศเมียอายุประมาณกว่าห้าปีค่ะ
เป็นกวางที่หลุดออกมาจากวัดกิ่งแก้วแล้วมันมาอยู่ตรงถนนแบบนี้
ซึ่งอันตรายมากจริงเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ประสุทธิ์บางพลีดับเพลิงจากอบตราชาเทวะ
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่จากวัดกิ่งแก้ว
เกือบยี่สิบคนค่ะครับไปจับกวางกลับวัด
แต่มันไม่ง่ายคุณผู้ชมมันไม่ง่ายอะค่ะ

ไม่งั้นเพราะว่ากิ่งแก้วนี้รถวิ่งตลอดเวลา

ประสุทธิ์เอายาสลบยิงใส่กวางก่อน
แต่ระหว่างรอให้ยาออกฤทธิ์เนี่ยค่ะ

กลางถนนด้วยก็ไล่จับกันวุ่นเลย
ไปดูกันหน่อยค่ะเหงื่อตกเลยค่ะ
นี่รอรอฤทธิ์ยาสลบอยู่นะครับเพราะว่าฉีดยา
สลบไปแล้ว ออกเป็นวงกลมครับออกเป็นวงกลม ออกเป็นวงกลม โอเค ยิงตะบกเลย ไม่ได้ครับ
นี่เขาปิดถนนกันจริงจังเลยนะคุณผู้ชม
เห็นไหมรถนี่รอเลยนะคะเพื่อให้จับกวางให้ได้

อันนี้คือระหว่างที่รอให้ยามันออกฤท

แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลงมติกันบอกว่า
ต้องต้อนให้มันเข้าไปที่ก่อสร้างหน่อย

ให้จับมันได้ให้ยาสลบออกฤทธิ์
แล้วสุดท้ายจับได้เนี่ยค่ะโอ้สำเร็จ
เหงื่อตกกันเลยทีเดียวค่ะเอาไปปล่อยคืนที่วัดกิ่งแก้วนะคะ
พระลูกวัดพระคมสรรนะคะ
พระลูกวัดกิ่งแก้วที่เป็นผู้ดูแลสัตว์เลี้ยงในวัดเนี่ยบอกว่า
กวางตัวนี้โยมนำมาถวายตั้งแต่ยังเล็ก

แต่ที่หลุดออกไปน่าจะเป็นเมื่อวาน
มีคนมาทำความสะอาดคอกแล้วลืมปิดประตู
ก็เลยทำให้มันหลุดออกมาแล้ววิ่งไปตามถนน
โชคดีค่ะที่ไม่มีคือเขาไม่ละเลย
เขาไปตามจับมันมาจนได้ไม่อย่างนั้นโดนรถชนแน่ค่ะ

คนเปิดบ้างอะไรบ้างก็หลุดหลุดออกมา
กลับมาให้อาหารเปิดให้แล้วก็ลืมปิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่คนที่ทำความสะอาดเข้าไป
บางทีก็เริ่มปิดมันก็รอดออกไป
แต่ปกติทางวัดก็มีกงมีคอกมีอะไรอยู่แล้ว

เมื่อคืนทางวัดรู้ว่าเขาหลุดไปไหมครับ

ไม่เจอเพราะฝนมันตกด้วยครับเขาบอกว่าออกไปที่ถนนผมก็ให้
พวกลูกศิษย์เดินไปดูที่ถนนมันก็วิ่ง